มาไปดูบรรยากาศของชาวบ้านที่เขาไปขอโชคขอลาบจากตะเคียนคู่ศักดิ์สิทธิ์หน่อย
และเขาว่ากันว่าที่นี่ยังมีตำนานเล่าขานอีกด้วย

อยู่ที่ริมถนนบ้านคลองนิมหมู่หนึ่งตำบลป่ากออำเภอเมืองจังหวัดพังงานะคะ
มาแล้วเริ่มขาวนิดแล้วนะ
มาใกล้วันประกาศรางวัลนะก็มีชาวบ้านนะคะ
ล้อมวงกันขอโชคกับตะเคียนคู่สองพี่น้อง
เขาว่ากันว่าตรงนี้อายุเก่าแก่ประมาณร้อยปี
แต่ขนาดใหญ่มากคุณเดาได้ไหมใหญ่ขนาดไหน
เจ็ดคนโอบอะคุณใหญ่มากนะคะ
ชาวบ้านบางคนเขาก็นำทูบนำเทียนมากราบไหว้ด้วย
บางคนก็นำแป้งมาลูบไล้ตามลำต้นแบบที่เห็นไป
เมื่อเขาเห็นในสิ่งที่เขาต้องการแล้ว
เขาก็มาดูรอยแป้งกันชัดซูมเข้าไปซูมเข้าไป
เห็นอะไรยังไงอยู่ที่ตาใครตามมาแล้วแหละคราวนี้
คือดิฉันเคยไปดูอะไรแบบนี้แล้วเราไม่เห็น
แล้วก็ถามเขาชี้ให้ดูนี่ดูอย่างนี้ดูตรงนั้นตรงนี้
พอเขาชี้เท่านั้นแหละอ๋อ คุณเห็นตามเขา
ไม่เห็นเหมือนเดิม เอ้า คุณไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไร
มีบุญบารมี เออคือตาแต่ละคนมันมองเห็นไม่เหมือนกันนะ
จดแล้วเหมือนจดแบบสั่งออเดอร์เลยอะ
เดี๋ยวคุณดูอะไร อยากดูกระดาษคุณยาย
ที่นี่มีสารด้วยเฮ้ยแต่สังเกตอย่างหนึ่งนะน้องใบตอง
ถนนที่ตัดผ่านตรงนี้ปกติถนนมันต้องตรงใช่ไหม
หรือไม่ก็จะโค้งก็โค้งไปเลย แต่นี่มันเหมือนกับว่าแต่นี้
ตรงมาแล้วเจอกับต้นไม้ยักษ์ต้นนี้มันเหมือนอ้อม
มันโค้ง มันเหมือนโค้งเพื่อหลบเลี่ยงให้ ใช่คืออย่างนี้
มีเรื่องเล่าด้วยนะคะก็คือตะเคียนคู่สองต้นนี้
มีเรื่องเล่าขานถึงความอัศจรรย์คือชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่า
เคยมีเหตุการณ์ฟ้าผ่าตะเคียนคู่ต้นนี้เป็นร้อยครั้งแล้วนะ
ไม่ได้ครั้งเดียวนะผ่าแล้วผ่าเล่าแถวนี้
ฟ้ามาพูดถึงฟ้าฟ้าก็มา อย่ามาผ่าแถวนี้นะ
เออคุณสาบานไว้เหรอ ค่อนข้างเยอะ
แต่เขาบอกว่าพอฟ้าผ่ามาเท่าไหร่ฟ้าก็ผ่าไม่เข้าตะเคียนคู่ตรงนี้
แล้วก็ยังมีชาวบ้านฝันถึงว่ามีนางตะเคียนสองพี่น้อง
เดินอยู่ริมถนนเดินคู่กันนะคุณ
เขาก็เลยแบบตกใจใช่ไหมแล้วพอไปเล่าต่อต่อไป
ก็เลยทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เกิดความเลื่อมสายศรัทธาต่อตะเคียนคู่ตรงนี้
ก็เชื่อกันว่าถ้าฝันแบบนี้แล้วตะเคียนเนี่ยเป็นตะเคียนโบราณแบบนี้
น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ในตะเคียนคู่นี้อย่างแน่นอน
เพราะเขาก็มีความเชื่อกันเนาะว่าต้นไม้เก่าแก่โบราณอย่างนี้
จะต้องมีลูกคเทวดาบ้างล่ะมีนางไม้บ้างล่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
ที่สถิตอยู่เพื่อปกปักรักษาคุ้มครองกันอยู่นะคะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านเขาเล่าสู่กันฟัง
แต่อย่าลืมนะอย่าลืมเราย้ำเลย
คุณป้าเอากระดาษที่จดมาให้หนูดูด้วย
คุณนี่เน้นอยู่เรื่องเดียวเลยนะ
ป้าคือถือแบบถืออย่างนี้ป้าถืออย่างนี้ตลอดเลย เนี่ย
ก็ป้าสั่งผัดกะเพราไงจะฝากป้าสั่งเอาไข่

เป็นเรื่องความเชื่อก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะ

แมนนวลใช่ไหมต้องจดอย่างนี้